การเป็นสื่อการเป็นสื่อสารมวลชน

เป็นสื่อยิ่งต้องทำตัวให้เล็กลง
แต่ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปรักษาอาการวูบ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร

เขาห้ามถ่ายคลิปห้ามถ่ายภาพถูกไหมคุณทัศนัย
ผู้ชายคนนี้ยกมือถือมาถ่าย

เขาก็เริ่มมีการแบบโวยวายท้าให้แจ้งตำรวจ
แล้วพอพยาบาลบอกว่าไม่ไหวแล้ว

นี่ยิ่งทำให้ผู้ชายคนนี้เขายิ่งเดือด
แล้วยิ่งใส่รอปภใหญ่เลยนะคะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ตอนที่เขาใส่รอปภหน่อยค่ะ ขณะนี้ผม มีอาการวูบ นะครับ
มาหาหมอโรงพยาบาลปางศิลาทอง จังหวัดกำ
แพงเพชร นะครับ ไม่เป็นไรครับผมเป็นนักข่าวช่อง พี พี ที วี เดี๋ยวผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับเอาแจ้งได้เลยครับแจ้งได้เลย มันเรื่องของผมคุณ ปิดเลยครับ

มาสั่งผม คุณเป็นใคร อ่าหยิบ อ่าไม่เป็นไร

คุณเป็นใครหน้าที่คุณทำอะไร

คุณจะมาสั่งผมได้ไงคุณมีอำนาจเปล่า

โอ้โหแล้วนี่คือถึงขั้นคือเขาก็ถามเค้นอยู่นะ

เนี่ยเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้นะ
มีการเอาไปโพสต์ลงในเพจกำแพงเพชร

เสื้อสีแดงคนนี้นะไม่ใช่พนักงาน
ไม่มีความเกี่ยวข้องใดแค่เคยส่งคลิป
ส่งข่าวมาในโครงการนักข่าวอาสา

คือปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่นักข่าว จากนี้ ผม
ทีนี้ก็จะต้องเอาเรื่องแจ้งให้ต้นสังกัดทราบ

ทีนี้พอเราตรวจสอบได้เรารู้แล้ว
เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลปางศิลาทอง
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะไปคุยกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาก็เล่าให้กับนักข่าวฟังนะ
บอกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษา
ผู้ชายคนนี้เข้ามารักษาด้วยอาการน้ำตาลในเลือดสูง

ทีนี้พยาบาลก็เลยบอกว่าคนไข้นอนบนเตียงนะคะ
แล้วหลังจากนั้นพยาบาลก็ฉีดยาลดน้ำตาลในเลือด
ทีนี้ระหว่างนั้นคือคนไข้เขาก็โวยวาย

แล้วเขาก็มีการยกกล้องมาถ่ายคลิป

ทีนี้พอพยาบาลคิดว่าเอาไม่อยู่เอาไม่ไหวแล้วแจ้งรอปภ.
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็ยิ่งโวยวายมากขึ้นไปอีกนะคะ
ทีนี้พอจบวันนั้นผู้ชายคนนี้กลับบ้านไปแล้วเนี่ย
หลังจากนั้น ยี่สิบหก เมษา ผู้ชายคนนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ยื่นหนังสือร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่กับผอโรงพยาบาล

กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลจับภาพนี้เอาไว้ได้ค่ะ
แล้วผอโรงพยาบาลก็คือนายแพทย์สิทธิ์พักขภัยบูลนะคะ
ผอโรงพยาบาลปางศิลาทองบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้

เดี๋ยวต้องดูว่าโรงพยาบาลเกิดความเสียหายอะไรบ้างนะคะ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
ชัดเจนที่โรงพยาบาลติดไว้ว่าห้ามถ่ายคลิปห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายวีดีโอ
เนี่ยค่ะเออก็ควรที่จะเคารพกฎระเบียบของโรงพยาบาลด้วย

ถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพจริงอย่างตอนแบบท้องลูก

ถ้าเกิดว่าไม่ให้ที่ไม่ให้เก็บภาพตอนอัลตราซาวน์

ถูกต้อง เออทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะได้รับรายงานว่า
ผู้ชายคนที่เขาอ้างตัวว่าเป็นนักข่าวเนี่ยนะ
เขาเปิดตำหนักรับตั้งสารพระภูมิรักษาโรค
พวกคุณสัยรักษาคนโดนของให้กับชาวบ้าน

อยู่ที่วัดเทพเนรมิตที่ปางมะค่า
อำเภอขานุวรรักษบุรีที่กำแพงเพชรนะคะ
ดังนั้นพอนักข่าวของเราทราบเรื่องนี้แล้ว
เป็นคลิปตอนที่เขาเปิดอาสมรักษาเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวไปตรวจสอบได้ความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไง

เขาจะว่า จะดำเนินการยังไงใช่ไหม